อาจจะถูกยกเลิกจัดการแข่งขันไปนะครับ
แต่ กีฬาแบตมินตันออลอิงแลนด์ที่อังกฤษนะครับ

ซึ่งนักกีฬาไทยก็คือน้องเมรัชนกอินทนนท์
ก็หวังที่จะไปคว้าแชมป์ให้ได้ด้วยนะครับ ใช่ครับ
รายการนี้เนี่ยก็จะแข่งขันในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า มีนาคมนี้นะครับ
ซึ่งเดินทางไปพร้อมกับน้องเมย์ก็เปิดเผยนะครับ
บอกว่าจากการที่อังกฤษถูกเพิ่มให้เป็นประเทศกลุ่มเสี่ยงของโรคโควิด สิบเก้า
หลังจากที่เดินทางกลับประเทศไทยเนี่ย
ก็มีโอกาสนะครับที่จะต้องถูกกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วัน
กฎของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยน้องเมย์บอกว่ายินดีปฏิบัติตาม
แต่ว่า เรื่องกักตัวนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่ง
แต่ว่าน้องเมย์ยังมีภารกิจที่จะต้องไปแข่งขันรายการเก็บคะแนนต่อ
น้องเมย์ก็บอกว่าถ้าหากไม่พ้นช่วงกักตัวเนี่ย
ก็หวังที่จะคว้าแชมป์ให้ได้หลังจากที่เมย์เนี่ยเคยได้แชมป์ตอนปี สองพันสิบสาม กับ สองพันสิบเจ็ด นะครับ

มีเสียงของน้องเมย์ในเรื่องนี้นะครับ
ทีมงานของเมย์เองแล้วก็รวมถึงทีมงานของประเทศอื่น
แล้วก็หรือจะเป็นทางสมาคมกีฬาอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือพวกเราก็พยายามที่จะดูแลตัวเองแล้วก็ ดูแลตัวเองรักษาตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
แล้วก็ส่วนในเรื่องของการแข่งขันเราก็เต็มที่ทุกครั้งอยู่แล้ว
ต่อกันที่วงการจักรยานบ้านเรากันบ้างนะครับ
ผลเอกเดชาเห็มกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย
เปิดเผยว่าสมคมตัดสินใจเดินหน้าจัดการแข่งขันจักรยานทางไกล
ระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบเมษายนนี้นะครับ
ในสองจังหวัดก็คือสมุทรสงครามแล้วก็สุราธานีตามเดิม
แม้ว่าจะมีความกังวลเรื่องการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
แต่หลังจากที่หารือกับกระทรวงสาธารณสุขพบว่า
สภาพธรรมชาติของการแข่งขันเนี่ย

ซึ่งเป็นสถานที่เปิดโล่งและไม่มีความเสี่ยงเรื่องการ
ชุมนุมในสถานที่แออัดของผู้ชมเป็นระยะเวลานานนะครับ
และสภาพอากาศของประเทศไทยในช่วงจัดการแข่งขัน

ทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขได้มอบหมายให้แพทย์หญิงอำพร
เบญจพลพิทักษ์ผู้ตรวจราชการกระทรวง
รับผิดชอบดูแลการแข่งขันสนามที่สมุทรสงคราม
ส่วนภาคใต้จังหวัดสุราธานีมอบให้ดรนายแพทย์พิทักพลบุญยมาริก
ผู้ตรวจราชการกระทรวงรับผิดชอบดูแลออกมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดนะครับ
ร่วมกับนายแพทย์เอกลาบทองบริสุทธิ์อุปนายกฝ่าย
แพทย์ของสมคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยนะครับ